เด็กบางทีเขาพาไปเล่นสนอะไรนี่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บุรีรำ
มันใกล้จะออกพรรษาแล้วคุณสุภาษารา
เด็กเขาก็ไปซื้อพวกประทัดต่างแล้วเขามาแกะดินประสิว

ทดลองทดลองพอจุดแล้ววิ่งหนีไงใครจะวิ่งหนีได้ทัน

หนีไม่ทันขานี่โอ้โหเลือดอาบเลยนะคะ
เย็บเป็นสิบกว่าเข็มเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่เห็นนี้คือต้องทำสีเบลอภาพเอาไว้

เขามีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความ
เตือนเด็กเตือนพ่อแม่ผู้ปกครอง

เด็กจะไปซื้อพวกประทัดไงคะมาจุดเล่น

เป็นภาพเหตุการณ์ที่เด็กเอาประทัดไปยัด

ขวดมันก็แตกกระเด็นใส่ขาจนเลือดอาบ

ผู้สื่อข่าวนะคะเดินทางไปที่บ้านโนนมะงา

ไปเจอกับน้องเรียนอยู่ปห้าเองคุณผู้ชม

ใช้นามสมมุตินะคะเรียกว่าน้องภูมิละกัน
น้องภูมิอยู่โรงเรียนในตำบลสแก่
แล้วน้องเป็นหนึ่งในสามคนที่โดนประทัด
มันระเบิดใส่ได้รับบาดเจ็บ
น้องภูมิต้องเย็บสิบแปดเข็มนะคะ
นอนอยู่ที่บ้านส่วนนี้คือคุณยายของน้องภูมินะคะ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องภูมิ

ก็เลยชวนเพื่อนด้วยกันวัยเดียวกันลงขันกัน
เอาตังค์ไปซื้อประทัดในร้านค้าในหมู่บ้าน
ไปซื้อแบบลูกบอลยี่สิบลูก
ราคาลูกหนึ่งสองบาท

หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไปจุดเล่นละห้าลูก

แกะเอาดินประสิวมายัดใส่ขวดแก้ว

คือเตรียมไว้แล้วค่ะว่าจะจุด

แล้วก็แกะดินประสิวมาใส่ขวดเครื่องดื่มแบบนี้

ว่าของเธอของฉันใครจุดเสียงดังกว่า

แล้วก็มาดูซิว่าใครจะวิ่งหนีได้ทัน
ปรากฏว่าน้องภูมิทำแบบนี้เหมือนกัน
แล้วมันระเบิดก่อนวิ่งหนีไม่ทันค่ะ

ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

คนนึงเจ็บขาขวาเย็บสามเข็ม
ส่วนอีกคนนึงเจ็บที่ขาซ้ายเย็บสิบสองเข็ม
แล้วก็ตัวน้องภูมิเย็บสิบแปดเข็มนะคะ

ร้านเขาจะเอาประทัดมาขายให้กับเด็ก

ยายก็อยากให้เจ้าหน้าที่มาดูแลร้านค้าที่เขาขายประทัดหน่อย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กซื้อไปเนี่ยมันอาจจะอันตรายได้
อยากให้คนขายน่ะคืออย่ามองแต่ได้อย่างเดียว
พอเห็นว่าเด็กมาซื้อไม่ควรที่จะขายให้นะคะ
ค่ะและในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็เพิ่งมีข่าวเกี่ยวกับประทัดระเบิดที่จังหวัดมหาสารคาม
น้องเนี่ยคือมือด้านซ้ายเนี่ยเละเลยนะ

เพราะฉะนั้นแล้วช่วงใกล้เข้าพรรษาแล้ว

คุณผู้ปกครองนี่แหละจะต้องเป็นผู้ดูแลนะคะ